แต่ก่อนอื่นคุณผู้ชมดูด้านหลังของเราตอนนี้ก่อนโทร หนึ่งสามสามศูนย์ วันเดียวเกือบ ห้าหมื่น ครั้ง
แล้วตอนนี้ประกาศขอกำลังเสริมแล้วตัวเลขที่โทรเข้ามา สี่หมื่นเก้าพัน กว่าครั้ง

สายด่วนหนึ่งสามสามศูนย์เนี่ยเพราะว่าเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทางทันตแพทย์อัธพรลิ้มปัญญาเลิศรองเลขาธิการสำนักงาน
หลักประกันสุขภาพแห่งชาติสปสชเนี่ยนะคะ
ก็ได้เปิดเผยพูดถึงสถานการณ์โควิดทุกวันนี้เนี่ย

ดังนั้นคนที่ติดหรือว่าตรวจเองแล้วเจอขึ้นสองขีดผลเป็นบวกเนี่ยนะ
จะโทรไปที่สายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ เพราะว่าต้องการประสาน
หรือว่าจะขอความช่วยเหลืออื่นที่เกี่ยวกับโควิดเนี่ยนะคะ
มีคนโทรมาเนี่ย สี่หมื่นเก้าพันห้า สาย อันนี้เยอะสุดพีคสุด
แล้วปัญหาที่มันตามมาคืออะไรคุณทัศนัยคุณผู้ชม
โทรมาเยอะขนาดนี้เจ้าหน้าที่รับสายไม่ทันสายจะไหม้อยู่แล้วค่ะ
แล้วถามว่าทางสปสชดำเนินการแก้ปัญหาอะไรบ้าง
ทางสปสชเขาก็เพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่
ให้เจ้าหน้าที่มารับสายเพิ่มอีกเจ็ดสิบคนเลยนะ
เพื่อทำให้คนที่โทรเข้ามาเนี่ยอย่างน้อยจะได้มีเจ้าหน้าที่รับสาย
แปลว่าอะไรนอกจากโทรหนึ่งสามสามศูนย์แล้วค่ะคุณผู้ชม
สามารถลงทะเบียนได้เองมันมีช่องทางในการลงเนี่ยนะคะ
กับอีกช่องทางหนึ่งคือคุณเข้าไปที่เว็บไซต์ของสปสชด้านบนนั่นแหละ
กรอกข้อมูลได้เลยรายละเอียดต่าง
อันนี้ค่ะจะเป็นอีกสองช่องทางที่จะช่วยเพิ่มเติม
นอกจากหนึ่งสามสามศูนย์ อันนี้หน้านี้สำคัญมากจริงๆนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อมันเพิ่มขึ้นทุกวันจริง

และนอกจากนี้ค่ะทางรองรองเลขาธิการสปสชเนี่ยขอความร่วมมือ
คุณช่วยหน่อยได้ไหมมาสนับสนุนการดำเนินงานของหนึ่งสามสามศูนย์ได้ไหม
อย่างน้อยมีกำลังพลพอที่จะรับสายจากประชาชนที่เขาโทรเข้ามา
ก็สามารถสมัครมาเป็นจิตอาสาได้เดี๋ยวจะมีการอบรม
อย่างน้อยเพื่อให้การดูแลผู้ติดเชื้อเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดด้วย
นะคะเพราะว่าท่านก็ย้ำแล้วแหละว่าไม่อยากให้ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
อยากให้ทุกคนได้รับการดูแลนะคะ
ทีนี้มาฟังทางด้านในแพทย์ธเรศกรัย กะไรในระวิวงศ์เนี่ยนะฮะ
คุณผู้ชมท่านเป็นอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
ท่านบอกว่าที่ประชุมคอรมอลเมื่อวาน
เขาได้มีการสั่งให้ทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขกลับไปทบทวน
เรื่องของแผนยูเซฟที่จะดึงโรคโควิด สิบเก้า ออกจากโรควิกฤตฉุกเฉิน

คือตอนแรกเนี่ยท่านอนุทินเป็นการเซ็นอนุมัติให้เอาโรคโควิดออกมาจากยูเซฟก่อน
ทำให้เราต้องไปรักษาตามสิทธิ์ตามโรงพยาบาลที่มีสิทธิ์รักษาพยาบาลอยู่
แต่ว่าล่าสุดคอรมอลเบรกแล้วให้ชะลอแผนนี้ไปก่อน
นั่นหมายความว่าเพื่อให้ประชาชนสามารถรักษาได้ทุกโรงพยาบาล
ถ้าติดโควิดแล้วมีอาการแบบวิกฤตฉุกเฉินเพื่อให้เกิดการบริการที่มันดี
ดังนั้นย้ำแบบนี้ถ้าคุณผู้ชมเป็นผู้ป่วยโควิดแล้วมีอาการแบบฉุกเฉินจริง
ไปหาสถานพยาบาลใกล้บ้านคุณไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือเอกชนก็ตามที
คุณสามารถรักษาได้หมดโดยที่โรงพยาบาลไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้

และทีนี้เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าถ้าพบผู้ป่วยแล้วแล้วไม่มีศักยภาพในการดูแลหรือว่าเตียงไม่พอ
ก็ต้องส่งต่อคุณไม่สามารถที่จะไปเรียกเก็บไปหาเงินมัดจำ
เพราะว่าอันนั้นที่ทำแบบนั้นผิดพรบสถานพยาบาลนะครับ
อันนี้ก็เป็นคำที่แจ้งออกมาทางด้านของอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับ
ใช่ค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมคะ ทางรองนายกรัฐมนตรีอย่างคุณอนุทินเนี่ย
ก็มีการชี้แจงนะเพราะเอาจริงเมื่อวานนี้ตอนที่เรานำเสนอในข่าวเที่ยง
ซึ่งเรื่องนี้หลังจากที่มีข่าวนี้ออกมา
ทางคุณอนุทินก็บอกว่าอย่าไปเข้าใจว่าคอรมอตีกลับหรือว่าตีตกข้อเสนอของกระทรวงสาธารณสุขนะ
ย้ำว่าทุกอย่างยังทำเหมือนเดิม
แต่ขอให้กลับไปพิจารณาคือเพื่อทำให้ประชาชนเกิดความเข้าใจ

วันนี้เขาประชุมสบคชุดใหญ่ นะคะยี่สิบสาม กุมภาพันธ์เนี่ยเขาก็จะมีการชี้แจงเหตุผลทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งด้วยใช่ใช่
เดี๋ยวฟังเสียงคุณอนุทินหน่อยละกันค่ะ
สำคัญที่สุดสำหรับกระทรวงสาธารณสุข ก็คือ การต้องไม่เจ็บป่วยรุนแรงให้มากแล้วก็ไม่เสียชีวิตอันนี้ความสำคัญที่สุด
เรื่องการติดเชื้อเนี่ยก็ คนต้องทำงานคนต้อง มีกิจกรรมนะครับอะไรต่างๆก็ต้องระมัดระวัง
นี่แหละคุณอนุทินก็บอกนะว่าผู้ติดเชื้อที่มันสูงขึ้นจริงมันก็เป็นเรื่องปกติเพราะทุกคนก็ต้องออกมาใช้ชีวิต
แต่ว่าทางกระทรวงสาธารณสุขเองต้องเน้นเน้นให้ไม่มีผู้ป่วยอาการหนักหรือว่ามีผู้เสียชีวิตในจำนวนที่สูงนะคะ
ทีนี้การประชุมสบคชุดใหญ่วันนี้เนี่ยนายกก็นั่งหัวโต๊ะค่ะ
วาระการพิจารณาก็จะต้องดูเรื่องการปรับมาตรการป้องกันโรคสำหรับการเดินทางเข้าประเทศเนี่ยนะคะ
ที่จะตรวจในวันที่ห้าของการเดินทางเข้ามาในประเทศไทยของนักท่องเที่ยวเนี่ย
จะยกเลิกดีไหมเพราะว่ามันไม่มีความจำเป็น
ให้เหตุผลแบบนี้ว่าส่วนใหญ่คือการติดเชื้อส่วนใหญ่มันอยู่ในประเทศ
ไม่ได้อยู่ต่างประเทศ ดังนั้นคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศ ครับ
ก็ไม่จำเป็นต้องตรวจในวันที่ห้าแล้วไหม
ทีนี้ต้องมาจับตาดูนะคะว่าทางสบคเองเนี่ยเขาจะออกมาตรการอะไรออกมา
เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าพอยอดมันทะลุสองหมื่นแล้ว
เดี๋ยวต้องดูว่ารายละเอียดของมาตรการทางสาธารณสุขระดับสี่เนี่ย
จะมีอะไรเพิ่มเติมนอกจากนี้อีกไหมแต่อย่างหนึ่งที่ประชุมสบคเนี่ยนะ
วันนี้ตอนที่ประชุมเมื่อเช้าอะคุณ ดิฉันว่าก็คงจะร้อนๆหนาวๆเหมือนกัน
เพราะว่าทางคุณอัศวินพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองก็ไปร่วมประชุมด้วย
แล้วอย่างที่บอกค่ะว่าพลตำรวจเอกอัศวินถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง
เพราะอะไรเพราะว่าเมื่อวันที่สิบเก้าก็คือเอ่อเมื่อวันที่สิบเก้าที่ผ่านมาเนี่ย
เขามีการจัดงานขึ้นเป็นการจัดงานมอบทุนประกอบอาชีพฟื้นฟูคนที่ได้รับผลกระทบโควิด
ที่กลุ่มกรุงเทพมหานครเขตตะวันออก เมื่อวันเสาร์นะฮะ
ใช่ค่ะไปร่วมงานกับนายนรงเรืองศรีรองประหลัดกรุงเทพมหานคร
ไปร่วมงานช่วงเช้านั่นแหละ แล้วก็จะมีผอเขตต่างๆ ในเขตกรุงเทพเขตตะวันออกเนี่ยนะคะ
ไปร่วมงานและทานอาหารเที่ยงด้วยกัน
ปรากฏว่าผลของรองปลัดกรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะคุณณรงค์เรืองศรีเนี่ย
ทีนี้ยังไงพลตำรวจเอกอัศวินทานอาหารเที่ยงร่วมกันด้วย
ก็เลยกลายเป็นกลุ่มเสี่ยงทันที
แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยงานเดิมของท่านเนี่ย
คือท่านจะไปเป็นประธานเปิดเดินเรือส่วนต่อขยายคลองแสนแสบ

แต่จากดูการสัมภาษณ์ก็ใส่แมสกันหมดนะ นะครับอืม